เดี๋ยวฉันพาคุณผู้ชมไปเชียงใหม่ริมแม่น้ำปิงค่ะคุณนัทพงศ
แม่น้ำปิงก็บรรยากาศสงบนะคะ
แต่ตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกเดือดร้อน
อยากจะให้มาช่วยดูหน่อยเพราะว่ามีหนุ่มต่างชาติสองคนค่ะเอาเจ็ตสกีมาขับแข่งกันนะคะในแม่น้ำปิง
ก็หวั่นว่าจะสร้างความเดือดร้อนแล้วก็ทำลายตลิ่งด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะเสียงมันดังแบบนี้คุณนัทพงศ์
เนี่ยค่ะคลิปนี้เนี่ยทางเพจกูรูเชียงใหม่เขาเอามาลงไว้นะคะ
แล้วบอกว่าชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำปิงช่วงตำบลสันผีเสื้อนะคะ
เดือดร้อนเดือดร้อนมากเลย
เพราะว่ามีคนเอาเจ็ดสกีไปขับขี่แข่งกันไปมาด้วยความเร็วแบบนี้ค่ะ
ส่งเสียงดังรบกวนแล้วเวลามันขี่ผ่านแบบนี้ค่ะ

คลื่นก็จะไปกระทบกับวิถีชีวิตริมฝั่ง
ชาวบ้านเขาหาปลานะคะก็ไม่สามารถที่จะทำการหาปลาได้นะคะ
ขณะที่บันทึกภาพผู้ขับขี่เจสสกีสองลำ
จะเห็นว่าเป็นชายต่างชาติทั้งสองคนนะคะ
ก็แข่งกันไปแข่งกันมาในแม่น้ำปิงนี่แหละค่ะ

เสียงมันกล้องแล้วยิ่งบรรยากาศสงบเนี่ยมันจะยิ่งดังเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
กรมเจ้าท่าลงพื้นที่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็พบว่าการใช้เรือเร็วในการสัญจรเนี่ย
ส่งผลกระทบกับระบบนิเวศสองฝั่งแม่น้ำปิงจริงนะคะ
เพราะว่าน้ำมันกัดซ่อตลิ่ง
กัดซ้อแล้วก็ทำให้ปลาบางชนิดเนี่ยศูนย์พันธุ์ได้เลยนะคะ
ซึ่งปัจจุบันชาวบ้านก็เขาก็จะใช้เรือเล็ก
ในการหาปลาตามวิถีชีวิตเท่านั้นอันนี้ไม่เป็นไร
แต่เจ็ดสกีมันทำให้เกิดคลื่นนะคะ
ก็มีการสอบถามไปสำนักงานเจ้าท่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เบื้องต้นบอกว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็พบว่าผิดนะคะ
เข้าข่ายความผิดหกข้อหาก็คือ
มีความผิดจากการใช้เรือที่ไม่ได้รับอนุญาต
ใช้เรือที่สิ้นอายุมาวิ่งในแม่น้ำ

ผู้ใช้เรือทำผิดเงื่อนไขในการใช้

โอ้โหหลายข้อหาเลยนะคะ
ก็การเอาเรือมาใช้ในเขตพื้นที่เชียงใหม่
ก็ต้องไปขออนุญาตในพื้นที่ก่อน

หวังว่าคงจะไม่มีแล้วนะคะนี่ค่ะ แหมเพลินเลยนะคะ ครับ อืม